เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปต่อกันเลยทานของขาวของหวานมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาไปทานต่อไปทานของฟรี

โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่รักที่จะทานลิ้นจี่ต้องไปที่นี่
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ฟรีจริงนี่ตำรวจใจดีตำรวจภูธรเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กำลังสอยลิ้นจี่ให้กับชาวบ้านได้ริมรสชาติที่หวานอร่อย
โดยลิ้นจี่ต้นนี้เป็นพันธุ์หงหวยนะครับ
มีอายุเกือบร้อยปีแล้วต้นสูงใหญ่ตรงานอยู่ข้างอาคารโรงพัก
แต่ละปีครับออกผลเป็นจำนวนมาก
เช่นเดียวกันกับปีนี้นี่สอยลงมาเพียบเลยนะครับ

แต่ก็ยังเหลือค้างต้นอยู่เพียบเลย

ให้ชาวบ้านมาสอยกันกินฟรีเลย
โดยเตรียมไม้ไผ่เอาไว้สำหรับสอยลิ้นจี่ไม่ต้องปีนป่ายขึ้นไปให้ต้องอันต
คำว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา
นี่แหละสาวเลยชอบมือยาวเนี่ยสาวกันจริงเลยนะครับ
แต่ถ้าใครสอยไม่เป็นก็สามารถขอแรงเจ้าหน้าที่มาช่วยสอยได้ที่สำคัญ
ฟรีอย่างเดียวยังไม่พอนะครับยังให้นำกลับไปฝากคนที่บ้านได้ตามใจชอบอีกด้วย
โอ้โหบริการแบบนี้ก็ต้องเป็นที่รักของประชาชนแถวนั้นเป็นแน่แท้
ดับประทับใจจริงๆนะคะคุณตำรวจนะคะ ตอนนี้คนก็อยากเข้าไปโรงพักกันเยอะเลยนะ ใช่ไปสอย เดี๋ยว พอตื่นเช้ามาเอาจะไปไหนไปโรงพักมีเรื่องอะไรเหรอ
จะไปแจ้งคงแจ้งความ ไปสอยลิ้นจี่กลับบ้าน
นะคะถ้าเหลือทานไม่หมด ไปให้ถูกโรงพักแล้วกัน